มาดูคลิปคลิปนี้ค่ะ มีการโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
ปัญหาการทะเลาะกันบนท้องถนนนี่มันมีบ่อย

ใช่คราวนี้เป็นตำรวจกับคนนึงที่เขาไปจอดรถแล้วก็ผิดกฎจราจร
ตำรวจก็จะต้องออกใบสั่งให้บอกว่าเนี่ยสามข้อหาเลยนะ
จอดรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายจอดย้อนทางจอดในที่ห้ามจอดที่เป็นขาวแดง

แต่เขาบอกว่าก็เขามาส่งลูก
ท้าตำรวจถอดเครื่องแบบชกกันเลยไหม

ครับ ฮะ ถอดแล้วมาใส่กับผมดีกว่าพี่ อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณไปโรงพักแล้ว
เดี๋ยวคุณไป นี่ นี่ไปโรงพักแล้วเดี๋ยวคุณจะได้
ก็ได้จัดขึ้นเวทีนะครับ นี่คุณก็ได้ไปจัดขึ้นรถ
ขึ้นเวที คุณได้จัดขึ้นเวทีนะครับนะ พอจะไปหาหมอต่อ
คุณคุณไปจัด คุณอย่าชี้หน้านะครับ อ่า อ่าคุณคำพูดคำพูดนี้นะฮะ
ท้าตำรวจนะครับต่อยนะฮะ นี่คือพฤติกรรมของผู้ที่กระทำผิดแล้วไม่ยอมรับนะฮะ
นะฮะ นะครับท้าทายตำรวจนะครับมีการท้าทายนะครับ
นะครับรถทะเบียนนี้นะครับนะครับ ท้าต่อยอะท้าตำรวจถอดเครื่องแบบแล้วมาต่อยกันเนี่ย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนสมบูรณ์กูลด้านหน้าโรงพยาบาลราชบุรี
จังหวัดราชบุรีนะคะเขามากันสามีภรรยาค่ะแล้วเขาก็อ้างตำรวจว่า
เขาจะต้องพาลูกไปโรงพยาบาลไม่เข้าใจหรือไงว่าต้องพาลูกไปหาหมอ
อืม อืมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าเขาจอดรถผิดกฎจราจรไหม
ก็ผิดกฎจริงจริงซึ่งไม่ได้จอดเหมือนชาวบ้านคนอื่นที่เขาไปจอดกันอะ
อืม แต่ชายหญิงในภาพนี้ค่ะเขาเป็นสามีภรรยากัน นะฮะ
เขาบอกว่าก็ลูกเขาบาดเจ็บกระดูกขาแตกต้องพาไปหาหมอ
ตัวผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้มาจอดเล่นมีธุระจริง
แต่ตำรวจก็บอกว่าก็คุณผิดกฎจราจรคุณทำไม่ถูกก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายสิ
แต่เขาก็โวยวายกันกลับนะคะบอกว่าลองมีลูกบ้างสิจะเข้าใจอะไรแบบนี้
ซึ่งเขาก็พูดแรงนะ ใช่ ตำรวจเจ้าของคลิปค่ะ
คือดาบตำรวจวิเชียนมณีวิหกผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองราชบุรีนะคะ
ซึ่งดาบตำรวจนายนี้ชาวราชบุรีเขาบอกว่าทุกคนรู้จัก
เพราะว่าเป็นตำรวจที่มีจิตอาสาชอบช่วยงานสาธารณะ
เคยได้รับรางวัลตำรวจดีเด่นจากตำรวจภูทรภาคเจ็ดด้วยเนี่ยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองราชบุรีบอกว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่แล้ว
สาเหตุก็คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปขับกระบะไปจอดไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ตำรวจก็เลยล็อกล้อพอผู้ชายเข้ามาเห็นก็เลยไม่พอใจ
กลายเป็นการปะทะคารมกันระหว่างตำรวจกับผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะคะ
เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอารมณ์ร้อน
หลังเกิดเหตุก็เรียกให้ไปเสียค่าปรับที่ทำผิดกฎจราจรเรียบร้อยแล้ว
แล้วตำรวจก็ปลดล็อกล้อให้แล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบรายละเอียดในคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ

ว่าตำรวจจะเอาผิดชายหนุ่มเจ้าของรถกระบะเพิ่มหรือเปล่า
เพราะว่ามีการท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ว่าประชาชนเนี่ยอาจจะอารมณ์ร้อน

อ่า แล้วก็คนก็เลยร้อนไปด้วยตามอากาศร้อน ทีเนี้ยค่ะ ครับ
ก็บอกว่ามีการกำชับตำรวจด้วยการกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วว่า
ตำรวจต้องอดทนต้องอดทนต่อความเจ็บใจจากการถูกต่อว่า
อย่าไปตอบโต้ให้ปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเคร่งครัด
แต่ว่าก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจการทำงานของตำรวจด้วย
ใจเย็นๆอย่าใจร้อนตามอากาศท่านผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีฝากมา ครับ
ค่ะคือเข้าใจว่าก็เป็นห่วงลูกแหละนะลูกก็บาดเจ็บต้องไปหาคุณมงคุณหมอ
แต่ว่าคนอื่นเขาก็จอดกันอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎจราจร
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เตรียมส่งฟ้องสารแขวงจังหวัดราชบุรีในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใจเย็นนิดนึงอย่าไปท้าตีท้าต่อยนะฮะ